คุณผู้ชมพามาดูกรณีเด็กชายวัยสองขวบเศษที่ทางแม่กับพ่อเลี้ยง
อ้างว่าเด็กกินขนมอลัวแล้วก็ไปติดคอจนเสียชีวิต
แม้กระทั่งรีบนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ตามนะครับ
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปฟังเสียงคำให้การของทางพ่อเลี้ยงกันก่อน
แล้วก็จะมาดูว่าทางคดีมีความคืบหน้า
เพราะว่าส่งศพเด็กชนะสูตรแล้วตำรวจพบพิรุธหลายอย่าง
คดีนี้อาจจะเป็นคดีที่พลิกแล้วนะครับ
นี่เป็นคำบอกเล่าของแม่แท้ของเด็กนะฮะ
และคำบอกเล่าของพ่อเลี้ยงของเด็กนะครับ
ที่ตอนนั้นนำตัวเด็กมาส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
เพราะว่าตำรวจไปพบสภาพของเด็กชาย

ตำรวจจึงส่งศพให้สถาบันนิติเวชชนะสูตร

เพราะอยู่กับเด็กก่อนที่เด็กจะตายนะครับ

อดคล้องกับข้อสงสัยคุณ

ทั้งที่ใบหน้าและศีรษะ

จากการถูกกระแทกอย่างรุนแรง

และทางตำรวจโรงพักกบินบุรี

มักจะมีพฤติกรรมหันไปทำร้ายลูกชาย

ตบตีลูกวัยสองขวบเท่านั้นเองอยู่บ่อยครั้ง
และในวันเกิดเหตุมีการทะเลาะกันนะครับ
ระหว่างผู้เป็นแม่กับพ่อเลี้ยงเนี่ย

ไปทุบศีรษะลูกถึงห้าครั้ง

จากนั้นลูกชายก็อยู่กับพ่อเลี้ยง

ยังไม่ได้มีอาการอะไรมากไงคุณ
เด็กก็กินขนมตามปกติ

ทางตำรวจตอนนี้นำตัวแม่แท้

ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

หากพบหลักฐานว่าพ่อเลี้ยงรู้เห็น

ก็จะดำเนินคดีที่พ่อเลี้ยงต่อไป
คือตอนแรกคดีนี้เพ่งไปที่พ่อเลี้ยงเลยนะ

ก่อนที่จะรีบส่งเด็กโรงพยาบาล

ว่าแม่น่าจะเป็นผู้ทุบเด็ก